คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อ
เมื่อวานนี้เนี่ยเก้าเดือนเก้าปีสองพันห้า

โอ้โหคือตัวเลขดีนะมีแต่ความก้าวหน้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ดังนั้นเมื่อวานนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันมงคล
บางคนนี่คือตั้งใจอยากจะคลอดลูกเมื่อวานนี้แต่ว่าไม่ทันจริงๆ
บางคนที่เพิ่งท้องได้ประมาณสัก สองสาม สัปดาห์
ต้องรอให้ครบเก้าเดือนด้วย ต้องรอให้ครบเก้าเดือนถูกไหม
ใช่ สมใจแต่ว่าเป็นการสมใจที่โดยบังเอิญนะคะ ซึ่งบางคนก็ถือว่าสมใจไป
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูเมื่อวานนี้
มีหญิงคนหนึ่งค่ะอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปี เดินทางตั้งใจว่าจะไปคลอดที่จังหวัดเลย
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็ปรากฏว่าคลอดลูกบนรถนะคะ
เพราะว่าพ่อของสามีพาเธอไปที่จังหวัดเลย
แต่ว่าไปไม่ถึงค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็น
ก็เลยคลอดทารกเพศหญิงออกมา วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพัน
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและน้องเนี่ยในที่สุดแล้วก็ชื่อเก้า
นี่ สนใจไหม คะคุณ น้องก้าว น่ารักด้วย อืม น้องก้าว อืม ถ้ามีคนปีหน้า ชื่อน้องสิบ
ไม่ได้สิคุณ ต้องดูเวลาคลอด ดูวันคลอด ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ อ่าคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่รถกู้ชีพโรงพยาบาลศรีบุญเรือง
ช่วยกันตัดสายทารกแล้วก็ทำความสะอาด
แล้วก็รับตัวทั้งคุณลูกแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะคะ
ไปดูแลต่อที่โรงพยาบาลโดยเด็กที่คลอดออกมาเป็นเพศหญิง
น้ำหนักตัวประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กรัม
คลอดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
รายงานข่าวเขาบอกด้วยนะคะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
นอกจากจะไปดูคุณแม่คลอดลูกบนรถแล้ว
เขาไปดูอะไรทราบไหมคะ คอหวยไปดูอะไรครับ

น้ำหนักน้องเขาบอกไหม
บอกนี่ไงคุณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กรัม

เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสองชุดตัวเลข ได้ไปแล้วสองชุดตัวเลข
แล้วก็ทะเบียนรถไม่บอกไปซื้อหาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอ่านเอา

ก่อนหน้านี้นะคะย้อนกลับไปค่ะ
นางสาวนวลจันทร์ศรีปฐุม
ซึ่งอยู่บ้านนารุ่งเรืองตำบลหนองกุงแก้ว
เจ็บคันแล้วก็พยายามที่จะเดินทาง
ไปที่โรงพยาบาลผาขาวจังหวัดเลย
แต่ปรากฏว่าเกิดปวดท้องแล้วก็คลอดลูก
ขณะที่เดินทางไปที่บ้านหนองกุงแก้ว
ห่างจากโรงพยาบาลไม่ไกลประมาณ สิบห้า กิโลเมตร

แป๊บเดียวก็ถึงแล้วก็ได้โทรศัพท์แจ้ง
หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
นางสาวนวลจันทร์บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่คลอดลูก
ตนเองปลอดภัยทั้งแม่และลูก
โดยได้ฝากคันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้องกุงแก้ว
ลูกคนนี้เป็นลูกคนที่สอง
ลอยสองไหมคุณ ได้อีกชุดหนึ่งนะได้ชุดหนึ่ง
คนแรกเป็นผู้ชายคลอดไปแล้วคลอดเองด้วย
นางสาวนิพาพัฒน์แหล่ป้องพนักพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
ได้ออกไปช่วยเหลือบอกว่าได้รับแจ้งจากศูนย์หนึ่งหก
ก็ไม่รีรอละค่ะรุดหน้าไปช่วยเหลือทันที
แล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกฟังเสียงพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
แม่ก็นั่งอยู่หน้ารถ แล้วก็เด็กก็ยังยังอยู่กับแม่อยู่ตักแม่ค่ะ
ก็ไปเจอก็เด็กก็ตัวแดงดีค่ะ แต่ยังไม่ตัดคอร์ด
มีเจ้าหน้าที่แคมป์สายไว้ พยาบาลก็ปฐมพยาบาลโดยการตัดขอด
ค่ะแล้วก็แล้วก็เคลื่อนย้ายมาขึ้นรถเพื่อวัดความดันอะไรแม่ค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นแม่ก็ปกติดีค่ะเด็กก็ดี
คุณแม่นั่นก็คือนางสาวนวลจันทร์เนี่ยนะคะได้ตั้งชื่อเล่นของลูกว่า
ไม่ต้องเดาเนอะเกิดวันที่เก้าเดือนเก้าปีห้าเก้า
นาฬิกาสามสิบนาทีไม่รอดชื่อน้องก้าว
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะจริงแล้วที่โรงพยาบาลศรีบุญเรืองเนี่ยนะคะ
ได้มีการทำคลอดเด็กอีกสามคนรวมน้องก้าวด้วยก็เป็นทั้งหมดสี่คน
ชายสองหญิงสองน้องก้าวเป็นคนที่สองดิฉันไม่ได้พูดอะไรนะ
ชื่อ บอกแค่นี้แหละ อันนี้ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวต้องโทรไปถามที่โรงพยาบาลศรีบุญเรือง